กะเพราร้านนี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยค่ะ กะเพราถาดยักษ์ภูกามยาวจ้า
มาเลยจ้าร้านนี้อยู่ริมถนนสายพยาวป่าแดดบ้านกว้าน
ตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวจังหวัดพยาวค่ะ
เขาเปิดขายกะเพราเห็นไหมมีมากมายหลากหลายไซส์
คุณมากี่คน ส่วนรสชาตินั้นแล้วก็ขึ้นชื่อว่ากะเพราแล้วแล้วก็จัดจ้านแซ่บอิ่มอยู่ท้องแน่นอนนะคะ ครับ
เจ้าของร้านคือคุณเอ๋คุณพรณภาแก้วมุงคุณค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านตามสั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
แล้วก็เน้นกะเพราเป็นเมนูหลักเปิดขายมาลูกค้านี่คือชื่นชอบมากนะคะ
อุดหนุนทุกวันมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาหมดเลย และวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ
ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเราด้วย เพียงแค่คุณผู้ชมไปที่ร้านแล้วบอกว่า
รู้จักร้านกะเพราถาดภูกามยาวจากรายการตลอดข่าว คุณจะได้รับฟรีไข่ดาวทันทีเมื่อคุณสั่งกะเพราหนึ่งจาน อา ค่ะ
ฟรีไข่ดาว เย้โอ้ไม่ธรรมดานะคะถือว่าเป็นคนพิเศษคุณได้ไข่ไปเพิ่ม
ดังนั้นนะคะไปกันได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบตุลาคม
แปลว่ามีเวลา ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ บอกว่ารู้จักร้านมาจากรายการตลอดข่าวค่ะ ถูกจ้ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะใครอยากจะโทรไปสอบถามไปสั่งไว้ก่อนอะไรก็โทรไปได้เลยนะ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ ห้า สาม หก แปด